มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

วันที่ผมกำหนดชัดเจนที่สุดคือวันแรมหนึ่งค่ำหลังจากออกพรรษา
เพราะอะไรต้องเป็นออกพรรษาแล้วก็ต้องเป็นแรมหนึ่งค่ำ
ครับอันนี้มันเกี่ยวกับทางศาสนาครับ

ในช่วงเข้าพรรษาจนถึงวัน สุดท้ายคือวันแรมสิบห้าค่ำ
เป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปทรงโปรดพระมารดาบนสวงสวรรค์
และพระพุทธเจ้าก็จะเสด็จลงจากสวงสวรรค์มาโปรดโลกสัตว์โลกวันแรมหนึ่งค่ำครับ
เพราะฉะนั้นผมจะถือเอาวันแรมหนึ่งค่ำเป็นวันที่พระพุทธเจ้าลงมาโปรดสัตว์สามโลกครับ

สงกรานต์กันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คุณปู่ทำ ครับแต่ทำ เสาสุดท้ายของ
เดือนทำไมอะเพราะว่ามันเป็นเดือนที่
มันเป็นฉลงมันมันขึ้นปีใหม่แล้วจะได้รับศีลรับพรรับพรจากผู้หลัก
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ ไง ครับ คือ ดวงวิญญาณจะได้รับพรไปเลย ทีเดียว

เคยมีเอาศพเด็กอายุสองเดือนสามเดือน
มีไหม มีครับที่อยู่ในตู้อบ
บางทีตัวยาวแค่นี้ ครับ ตัวยาวคิดเอาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ พ่อแม่เขาไม่เอากลับเหรอ

เป็นชาวเขาบ้างเขาไม่ได้สนใจไง

เผาที่ที่ที่สุสานประตูเหล็กครับ ตัวนี้เป็นสุสานกลางของในเขตเทศบาล สุสานประตูเหล็ก
เมืองพยาว ทำพิธีเหมือนกับชาปนกิจทั่วไปไหม พระมา สวดไหม ก็อยู่ในโรงเดียวกัน เหมือนกัน
ถ้าหากพี่น้องชาวบ้านทำเนี่ยคือแบบปกตินี่นะฮะ
เวลานิมนต์พระสงฆ์ ถ้าในหลักการของศาสนาก็สี่รูป สี่แปดสิบสอง ใช่ไหมฮะ อ่า อืม

อ๋อสี่แปดสิบสองเขาเรียกว่างาน งานอวมงคล นวมงคล

ไม่เหมือนกับการทำปกติ
เพราะฉะนั้นสี่ต้องเป็นหก

พระหกองค์นี้ก็ต้องเข้าไปที่ห้องดับจิตพร้อม ไม่
ครับคือเราจะเอาเฉพาะพวกเราเนี่ย

เอาศพออกมาแล้วก็ไปที่ที่สุสาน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

คนเหนือเขาจะเผาที่สุสานเขาไม่ได้เผาที่วัดกันส่วนใหญ่ ครับ ที่
ที่ทางภาคเหนือส่วนใหญ่มันจะมีสุสานเฉพาะ

ทีนี้ไปถึงเสร็จปุ๊บทำพิธีไงพระสวดถูกไหมฮะ

แล้วอย่างธรรมดาญาติพี่น้องเขา ไม่มีมาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นปู่ก็ต้องแบบอุทิศบุญ

ข้อสำคัญที่สุดคืออุทิศให้เด็กทั้งหลายก่อน

และอุทิศส่วนอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนทุกท่าน

ที่ร่วมงานนี้มาก็ดีไม่มาก็ดี

ในแต่ละปีอย่างที่คุณปู่บอกว่าสองครั้ง
ครั้งละสี่สิบบ้างสามสิบบ้าง

ครับ เป็นพันศพแล้ว
ทำอย่างนี้ เคยเจออะไรแปลกกับชีวิตตัวเองบ้างไหม
ผมไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอเลย
แต่ครั้งหนึ่งปู่เชื่อว่าวิญญาณเด็กพวกนี้นะครับ
มาช่วยตอนที่ปู่ต้องเข้าไปผ่าตัดลำไส้ใหญ่

ผมเชื่อเพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย

ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดวันนี้นะฮะวันที่

ผมเดินออกมาข้างนอกห้องที่ผม พักพักฟื้นเนี่ย

ผมก็หัวไม้มือแตะลงไปที่พื้นดิน
บอกว่าขออนุญาตแม่พระแม่ธรณีนะ

เปิดทิศเปิดทางให้ครูบาอาจารย์ของผม
แล้วก็เด็กน้อยทั้งหลายที่ผมทำบุญให้
ที่จะมาช่วยเหลือดูแลผมในคืนวันนี้
ขอให้เปิดที่เปิดทางให้เขาเข้ามาดูแลผมด้วย

คือถ่ายไม่มีกาก

เป็นเดือนไม่เจ็บไม่ปวดแต่ไม่มีกาก
หมอเขาวินิจฉัยว่าไส้ลำไส้มันตันลำไส้ใหญ่มันตัน
มันอุดตันมีแต่น้ำออกมากากไม่ออก
เหมือนกับมีผนังกั้นไว้
มีแต่น้ำไหลออกมาแต่ว่าไม่มีกากออก

เพราะว่าช่วงที่เข้าไปห้องผ่าตัดสองทุ่มเนี่ย ทางนี้ก็ ไอ้ไอ้ไอ้ น้ำเกลือทางนี้ก็วัดความดันทางนี้ก็วัดความดัน น้ำเกลือ

ใส่ใส่ไอ้ไอ้ลมลมลมยา ออกซิเจนข้างหลังก็ป๊อกหลัง ป๊อกหลังปลนก็กลางแขนนี้พยาบาลสองข้างนะคุย ออกซิเจน
จ้อเลย คุยผมก็ผมก็พาซื่อคุยคุยคุยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปเลย

ในจิตใจผมผมบอกให้เลยว่าช่วงที่ผมถูกผ่าตัดเนี่ย
จิตใจผมเรียบเรียบ
ไม่มีอะไรรู้สึกว่ามันเจ็บปวด

แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมบอกให้เลยครับ
เกิดมาผมก็ไม่ใช่เชื่อว่าวิญญาณมันมีจริงหรือไม่มีจริง

ผมนอนนอนแผ่ตรงนั้น มีมีแสงครับ อ่าอ่า
สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเจ็ดแปดสีเก้าสีเนี่ยล้อมตัวผมหมดเลย

ความเจ็บปวดไม่มี
มีแต่ความรู้สึกดีๆเรียบ เรียบ สงบ
คุณปู่กำลังบอกว่าแสงที่คุณปู่เห็นน่ะ
เชื่อว่าเป็นรางวัลเป็นวิญญาณของน้อง

เพราะมันจะมีได้ยังไงผมผ่านผ่านการผ่าตัดมา

ครับเจ็ดสีนะครับอย่างนี้เลย

มันไปเมาได้ยังไงมันไม่รู้สึกตัวนะครับ ในใน
ในจิตวิญญาณในจิต จิตสำนึกเราเห็นนะฮะ
แต่เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยออกมาจากห้องผ่าตัด

พอประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ย
แพทย์หญิงเข็นล้อเข็นมาเข็นรถเข็นมา

แล้วก็หลับตาอยู่

เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้คุณชาญลงฮะ

เป็นอย่างนี้นี่มันต้องไม่ดีใช่ไหม

เอาเราให้เขานั่งอย่างนี้

ออกมายักยักได้แปดโมงเช้าเนี่ย

โอ้โหผมผมประสาทกินเลยว่างั้นเถอะ

ตายละกูตายแน่งานนี้นะ

นะพูดอย่างนี้นะ บอกคุณไม่ตายแน่
คุณไม่ตายแน่ อ้าว เออ
ทำไมมันแห้งหมดเลยในแผลคนเนี่ย

ตั้งแต่หนูหมอทำแผลมา

แต่นี่คือแผลแห้งเลย แห้งสนิทเลย.

คิดดูเองแล้วกันว่าอยู่ในห้องผ่าตัดแปดชั่วโมง

วันกลับบ้านเลย กลับบ้าน

ซึ่งตอนแรกหมอบอกจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหนฮะ

ตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลคุณปู่คิดอยู่เสมอว่า
ไอ้แสงเจ็ดสี ในขณะที่ผ่าตัดแล้วเห็นเนี่ยคืออะไร
ยังยัง ไม่รู้ผมยังไม่ทราบ
ผมมาทราบเอาที่พยาวหลังหลังจากวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยพอให้กลับ
ผมก็กลับพยาวผมก็ไปหาหาพ่อปู่ของผม

ปู่นั่งหลับตาท่านก็บอกว่าเออไอ้นอล้น
ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม

อ๋อครูบาท่านบอกอย่างนั้นเลย
บอกอย่างนี้เลยผมก็โอ้โห
มันมีจริงฮะอย่างนี้อย่างนี้มันมีจริงฮะวิญญาณนี่
แสดงว่าพ่อปู่ที่คุณปู่นับถือ
บอกถูกหมดเลยว่าปู่ไปขอ

ให้ครูบาอาจารย์กับเด็กน้อยทั้งหลายที่ผมทำบุญให้
แม้กระทั่งศพผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ผมทำบุญให้
ขอให้มาช่วยผมดูแลผมด้วย

เด็กน้อยเหล่านั้นบางทีไปเกิดในภพภูมิที่ดี

แน่นอนผมมั่นใจเพราะเขาไม่เคยมีบาปกรรมอะไรต่างๆ

แต่คนอื่นไม่เชื่อผมก็ไม่ห้าม
เพราะว่าท่านไม่ได้สัมผัสเหมือนกับผม
นอกจากการผ่าตัดครั้งนั้นแล้วที่

เด็กเนี่ยเคยมาช่วยชีวิตปู่เอาไว้